เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์

ตกลงเป็นบ่อนหรือไม่เป็นบ่อนแล้วมีความเคลื่อนไหวอะไรตามมาอีกนะครับ
แต่ดูเรื่องน้องชมพู่ก่อนนะครับวันนี้แปดสิบกว่าวันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับเด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหาร
เมื่อวานนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปบ้านกอก
มีความเคลื่อนไหวเยอะทั้งวันนะฮะบอกว่าต้องการไปให้กำลังใจลุงพล
อยากจะไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกด้วย
ขอนอนค้างคืนนึงเดี๋ยววันนี้กลับ
แล้วก่อนกลับเนี่ยจะทำขนมจีนแกงเขียวหวานหน่อย
จะให้ลุงพลกินหน่อย ขนมจีนนะครับ แกงเขียวหวานน้ำยงน้ำยานี่
มอเบอร์เรอร์ เตรียมข้าวเตรียมของมามาจากเพชรบุรีเลยนะครับ
หมอปลาบอกว่าครั้งนี้ตั้งใจมาเยี่ยมลุงพลนะครับเมื่อคืนกลางเต็นต์นอนที่บ้านลุงพล
นี่ฮะหมอปลาวันนี้บอกตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับ แปลงฟันล้างหน้าออกไปซื้อไก่
แล้วมาทำแกงเขียวหวาน
น้ำที่ใส่มันร้อนไง ไม่ร้อน อันนี้ร้อนปะ ร้อนมันมีควันอะ ตีสี่แล้ว เดี๋ยวเราจะล้างหน้าแปรงฟันกัน
นี่ครับ เมื่อคืนอาบน้ำตรงนี้เลยครับ
อยู่กันแบบง่ายๆนะครับ

ตื่นตั้งแต่เช้า ใช่ที่ภาพยังเป็นมืดมืดอยู่ตีสี่นะคะ
หมอปลาตื่นเช้ามากนะ ถูกต้องเมื่อคืนนอนที่นี่
ใช่ค่ะ กลางเต็นต์นอนบ้านลุงพล

เพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จเทปงเทปูนอะไรอยู่นะครับ
นี่ฮะแต่ว่าหมอปลาก็เอาไหนมาก็นอนเต็นต์ก็ได้นะครับนอนเต็นต์ก็ได้นะครับ
หลังจากนั้นครับหมอปลาก็ออกจากบ้านลุงพล
ไปรับลุงพลที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เตางอย
ลุงพลไปนอนอยู่ที่นั่นเพราะว่าช่วงนี้ต้องไปพักข้างนอกก่อน
บ้านยังสร้างอยู่ยังนอนไม่ได้นะครับ
หมอปลาก็นั่งรถไปกับลุงพลนะครับ ไปต่อไปตลาดสดนะครับ
ในตัวจังหวัดสกลนครนะฮะเช้ามืดเลยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวฟังบรรยากาศบนรถกันหน่อยตอนที่จะไปซื้อของกัน
นี่นะฮะกำลังไปซื้อไก่ เพื่อมาแกงเขียวหวาน
ต้อนรับ เอฟ ซี ลุงพลวันนี้ นี่ก็ประมาณตีสี่
นี่ครับ ไปซื้อของที่ตลาดสดสกลนครนะครับ
เช้ามืดตีสี่ตีห้า
ไปเจอพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาด คนที่มาซื้อข้าวซื้อของ
จับจ่ายซื้อของที่ตลาด ไปถึงก็ฟ้าเริ่มสางแล้วนะ
นี่บรรยากาศตลาดเช้านะครับที่สกลนครนะครับ
โอ้โหคนจำได้นะฮะ คนนี้เห็นหมอปลาเห็นลุงพลเนี่ย
บอกว่าโอ้โหขอถ่ายรูปหน่อยจำได้นะครับ
หมอปลาลุงพลมาซื้อของเนี่ยนะครับ หลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจ
ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อไก่หรือเปล่านะคนเยอะมาก ว่าจะไปบ้านกอกไปเล่น ตามไปเลยนะ ตามไปตามไปก่อนนะ โอ้ยโชคดีเด้อเด้อ จ้ะหมอปลา ให้กำลังใจนะ ครับครับ ขอบคุณครับ

ที่มาตลาดกันตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยคือหมอปลากับลุงพลมาซื้อวัตถุดิบนะครับไปทำแกงเขียวหวาน
เพราะว่าได้ขนมจีนมาแล้วหนึ่งร้อยกิโลกรัมได้เอามาจากเพชรบุรีนะครับ
ให้กับคนที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจด้วยนะครับ
มาถึงตลาดก็ได้กำลังใจก่อนเลยนี่คนขอถ่ายรูป
มาให้กำลังใจกันเยอะแยะไปหมดเลย
ก็แต่ละเมนูที่หมอปลาลงมือเป็นพ่อครัวก็จะมีความหมาย
อย่างเมื่อวานนี้ทำกล้วยบดฉี่
ความหมายก็คืออยากจะให้ทุกอย่างกล้วยง่ายสำหรับลุงพล
วันนี้ขนมจีนก็มีความหมายเหมือนกัน
ไปดูบรรยากาศการปรุงอาหารกันหน่อยนะคะ
หมอปลาทีมงานเขาก็เริ่มลงมือทำขนมจีนน้ำยา
และขนมจีนแกงเขียวหวานไก่
ก็เตรียมวัตถุดิบนะคะหั่นไก่คั้นมะพร้าวหั่นมะเขือ
แกงเขียวหวานไก่ในวันนี้ก็จะมีทั้งตีนไก่เลือดไก่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ช่วยด้วยจิรายุทธ์กับกิติศักดิ์
ก็ต้องไปเป็นลูกมือให้หมอปลาด้วยนะคะ
นี่ค่ะ น้ำยาหม้อนี้หมอปลาบอกว่าเป็นสูตรเพชรบุรี
เส้นขนมจีนมีแฟนคลับของหมอปลาส่งมาให้หนึ่งร้อยกิโลกรัม
หมอปลาบอกว่ามีความหมายค่ะที่เลือกทำสองเมนูนี้
มีนัยยะในลักษณะนี้นะคะ
ขนมจีนน้ำยาหมายถึงเป็นการเพิ่มน้ำยาให้ลุงพล
เพื่อให้มีน้ำยาไปต่อสู้กับคนที่คิดไม่ดี
ส่วนขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ใส่ตีนไก่ลงไปด้วย
หมอปลาบอกว่าอยากจะสื่อว่าลุงพลกับป้าแตน
มีคนละสองเท้า เท้าที่เหลือมาจากคนที่เดินทางมาให้กำลังใจ

พริกแกงเขียวหวานที่มีความเผ็ดร้อน
หมายถึงชีวิตมีเรื่องวุ่นวาย
แต่ต่อไปจะมีสิ่งดีเข้ามา
ทีนี้ค่ะพอทำแกงเขียวหวานทำน้ำยาเสร็จเรียบร้อย
หมอปลาก็เชิญลุงพลกับป้าแตนมาร่วมกินขนมจีนกันนะคะ

ให้คนที่แบบเดินทางมาให้กำลังใจได้หิวกันไปด้วย
หมอปลาก็ตักขนมจีนแกงไก่ให้ลุงพลกินนะคะ

เพื่อย้ำว่าลุงพลเป็นคนมีน้ำยานะ
เขาก็กินกันด้วยความอร่อยนะคะ
รสชาติค่อนข้างจะจัดจ้าน
เพราะลุงพลคือกินขนมจีนไปดื่มน้ำไปด้วยค่ะ

กินตีมแล้วต้องกินน้ำยาเดี๋ยวผมจะบอกว่าคืออะไร นี่ นี่น้ำยาสูตรเมืองเพชรบุรีลุงพล

น้ำยาช้อนนั่นแหละช้อนนั่นแหละ

คุณติคุณคุณคุณคุณมากินมาคุณไป

ต่อจากนี้ลุงพลเมื่อคืนลุงพลเป็นคนปั่นน้ำยานะครับ
ไม่ได้กระจอกนะมีน้ำยาแล้วนะ

คุณจะมารังแก่แบบก่อนไม่ได้นะเขามีน้ำยา
นะแล้วแกเขามากน้ำยาสาดหน้าเลยนะ

อีกเมนูหนึ่งฮะมันมีตีนไก่อยู่ด้วย
ก็ตีนไก่มันหมายความว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมันมีคนละสองตีน
แถวนี้ที่มันมีหลายตีนเพราะนึกว่า
กำลังใจไงครับ ที่คนมาให้ลุงพลอะก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นตีน ใช่ไหมปกติเนี่ยตีนไก่เนี่ยอย่าไปคิดเยอะแต่แต่ถ้าความหมายผมว่าเมื่อก่อนมีแค่คนละสองตีนไง วันนี้ลุงพลเนี่ย คนให้กำลัง

นี่ค่ะคือทุกอย่างมีความหมายนะคะ
ก็บรรยากาศพอกินขนมจีนกันอย่างที่บอกว่ารสชาติค่อนข้างจัด
ลุงพลก็ดื่มน้ำซะเยอะนะคะลุงพลบอกว่าอร่อยค่ะ
ขอบคุณหมอปลาด้วยนะคะจากนั้นก็ ไม่ได้คุยอะไรต่อมาก
เพราะลุงพลน้ำตาไหลด้วยความตื้นตันเลยนะคุณผู้ชม
คือจนต้องเอาผ้าขาวม้ามาเช็ดน้ำตา
นี่หมอปลาก็เลยบอกเลยว่าถ้าใครที่ยังสงสัยลุงพลเนี่ยนะ
ขอให้ดูพฤติกรรมลุงพล เพราะทุกวันนี้ ลุงพลนี่ไง อ่า
ช่วงเนี่ยซับน้ำตาซับแบบน้ำมูกน้ำตาเนี่ย คือหมอปลาบอกว่า
ตื้นตันไม่ใช่เผ็ดนะไม่ใช่เผ็ด เผ็ดอีกเรื่องหนึ่ง ผมจะถามอยู่ว่าเผ็ดหรือเปล่า
เพราะหมอปลาบอกว่าตอนเผ็ดลุงพลก็ดื่มน้ำเยอะแต่อันนี้ตื้นตันครับ
คือหมอปลาบอกว่าคือดูพฤติกรรมของลุงพลได้เลย
ลุงพลตอบทุกอย่างที่นักข่าวถามตอบข้อสงสัยในโลกโซเชียลทุกอย่าง
หมอปลาบอกว่าก็ลองคิดดูก็แล้วกันถ้าเป็นผู้ต้องสงสัยจริง
เขาไม่พูดอะไรแล้วถ้าเป็นคนร้ายจริงคงไม่มานั่งตอบคำถามอยู่แบบนี้ละมั้ง
หมอปลาก็ยืนยันนะคะว่าจะอยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนด้วย
เพราะลุงพลเปรียบเสมือนพี่ชายป้าแตนก็เปรียบเสมือนน้องสาวค่ะ
ร่อยครับอร่อยมากมากครับ ขอบคุณหมอปลามาก ความรู้สึกล่ะครับหมอปลาบอกเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน ตอนนี้เหมือนคนนี้พี่ชาย
อายุมากผมคนนี้เหมือนน้องสาวอายุอ่อนผมปีงแต่หน้าตาจะแก่กว่าผมนะ
อยู่แล้วอะ

กันไปแล้วตอนเนี้ย ถ้าลุงพลครับวันนี้ ได้มาทานมาหากับหมอปลาและท่ามกลางคนที่เข้ามาให้กำลังใจเราเยอะขนาดเนี้ย มันรู้สึกยังไงบ้างครับลุงพล ความในใจเรา เนี่ยคนรายล้อมหมดเลยลุงพลเต็มไปหมดเลย

หมอปลาก็อยู่ข้าง
ลุงพลก็ขอบคุณหมอปลานะคะ
และขอบคุณทุกคนด้วยที่ไปให้กำลังใจ

ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่

ไม่รู้จะหาคำไหนหรือสิ่งไหน
ทดแทนกำลังใจเหล่านี้ค่ะครับส่วนป้าแตนก็เหมือนกันค่ะ
แตนบอกขอบคุณทุกคนจริงด้วยความตื้นตันใจจริง
ทุกวันนี้เนี่ยนะป้าแตนบอกว่าที่มีกำลังใจตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาต่อสู้ได้
ก็เพราะกำลังใจจากทุกคนนะคะคือพูดไปก็น้ำตาไหลไปเหมือนกัน
ลุงพลเนี่ยต้องตบไหล่ป้าแตนเพื่อปลอบใจอะค่ะก็อ้อมไหล่หมอปลาไปเลยนะ
หมอปลาขั้นกลางอยู่ก็อ้อมหลังหมอปลาไปแบบตบไหล่ป้าแตนเพื่อให้กำลังใจอะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเนี่ยคือคนที่มาเนี่ยไม่ใช่แค่แค่คนที่ยืนตรงนี้น่ะ
แค่เด็กก็มีกลางคนผู้หญิงผู้ชายคนแก่มามาหมดเลยอะไรอย่างนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณ เราเราเราแค่นี้นะ เอาอีกแล้ว
ร้องทำไมฮะ
ถามว่าถามถ้าไม่ถามก็ยิ้มได้อยู่
ก็ขอบคุณเพื่อนจ้ะขอบคุณ
มากเลย ไม่อยากพูดมากกว่านี้ละ
สู้ๆแป้
ก็ต้องขอบขอบพระคุณมากนะครับ
สำหรับ ขอบคุณแฟนคลับลุงพลด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมได้รับวันนี้
จะส่งผลกลับคืนไปให้ครอบครัวทุกท่านเหมือนกันกับผม
นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านลุงพลป้าแตนนะค่ะ
ที่บ้านกกอกนะครับ
ก็ที่หมอปลาพูดหรือว่าได้แสดงออกมาทั้งหมดนี่
หรือว่าใครหลายคนที่เดินทางให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนที่บ้าน
อันนี้ก็ต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องของความรู้สึก
หรือว่าความคิดเห็นของแต่ละท่านแต่ละคน
เรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับการทำงานของตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ
ความเคลื่อนไหวในการทำงานในการอยู่ในพื้นที่ที่บ้านกกอก
มุกดาหารของเจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานทุกวันนะครับ
วันนี้ก็มีการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีน้องชมพู่นะครับ
เดี๋ยวเรามีให้แน่นะครับท่านรอแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่เนี่ยคือความเคลื่อนไหวของแต่ละภาคส่วนคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่วันนี้เราก็ไปหามา

เราก็ไปคุยมาด้วยนะครับแปดสิบห้าวันแล้วเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน
ดูตรงนี้ให้จบกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าวันนี้ลุงพลเนี่ยกับป้าแตนมีคนมาให้กำลังใจที่บ้าน ก็เยอะนะ
เยอะเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาถ้าถามว่าเยอะกว่าวันไหนอะไรยังไงไหม ก็เยอะทุกวันอะใช่ไหม
นี่ฮะมาจากหลายจังหวัดด้วยนะครับ อย่างจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่มากันเนี่ยก็นำพระพุทธรูปองค์เล็ก มามอบให้กับลุงพลด้วยสำหรับคนที่เดินทางมานะครับ
มีนางสาวดารานีพุสเกอร์ เธอนำของฝากจากต่างประเทศมามอบให้กับลุงพลกับป้าแตนด้วย
นี่ฮะบอกว่ามีเสื้อเชิดลายทหารจากสหรัฐสองตัว เอามาให้ลุงพล มีชุดพื้นเมือง จากแอฟริกา แล้วลงคาถาตามความเชื่อของคนพื้นเมืองที่นั่น ว่าถ้าใครใส่แล้วจะมีแต่ความโชคดีเธอก็เอามาให้ลุงพล
คือเธอบอกว่าความจริงแล้วชุดพื้นเมืองชุดนี้นะคุณเข็มมาสอน

เมื่อสักครู่นี้ ที่ท่านได้ดูเนี่ยนะฮะ เธอบอกว่าตั้งใจที่จะเก็บเอาไว้จะมอบให้กับสามีในอนาคต
แต่ตอนนี้ยังไม่มี ได้ยินข่าวลุงพลเห็นใจลุงพล เอามามอบให้ลุงพลดีกว่าเพื่อลุงพลจะโชคดี
นี่เห็นไหมฮะ นางสาวดารณีพุสเกอร์นะครับ แล้วก็มีเสื้อฟุตบอลอีกเพราะเห็นว่าลุงพลเนี่ยชอบฟุตบอล บางทีไปสวนไปไร่เดินขึ้นภูเหล็กไฟกับเราให้สัมภาษณ์เราใส่เสื้อฟุตบอลก็บ่อยๆ เอาเสื้อฟุตบอลสโมสรลิเวอร์พูล
แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แปลว่าไม่ได้ดูไทยรัฐทีวีเมื่อคืนก่อน ลุงพลบอกแล้วว่าลุงพลชอบทีมไหน ใช่ไง นี่ ลุงพลบอกลุงพลเป็นแฟนแมนยู แต่เลี้ยวภูลลุงพลก็เชียร์ ชอบศูนย์หน้าเลี้ยวภูลอยู่นี่ฮะ เอาเสื้อเลี้ยวภูลหงแดงเลี้ยวภูลมาฝากลุงพลนะฮะ แล้วก็มีชุดนอนของป้าแตนอีกสองชุด มีชุดของเลี้ยวภูลให้กับลูกชายของลุงพลด้วยนะครับลูกชายลุงพลมีสองคน
บอกว่าตั้งใจขึ้นเครื่องบินมาจากกรุงเทพเลยมามุกดาหารนำเสื้อผ้ามามอบให้กับลุงพลกับป้าแตนอยากเอามาให้ด้วยมือตัวเอง นิดเดียวเองเสียดายเธอบอกเสียดายนิดเดียว คือรู้ว่าลุงพลเนี่ยชอบฟุตบอลแต่ไม่ทันรู้ว่าลุงพลเนี่ยชอบแมนยู ก็เลยซื้ค่ะ อเสื้อสโมสรลิเวอร์พูลมาให้ เห็นว่าเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดหรือ
ดูการนี้ ค่ะ ของทุกคนอันนี้ของน้อง ของน้องคนละชุดแต่ว่าเราไม่รู้ว่าน้องใส่ของทีมอะไรไงแต่ว่าเข้าไป search ดูแล้วมันไม่เจอก็เลยซื้อผิดหน่อยนึงไม่เป็นไรนะ แต่ว่า

ไม่ทราบอะดิก็คือตอนแรกคิดว่าทีมนี้เป็นทีมที่ทุกคนชอบก็เลยไปตามหา
นี่ฮะแต่ลุงพลบอกไม่เป็นไรถือว่าเป็นน้ำใจแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ
ลุงพลบอกว่าชอบดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลี้ยวภูนี่ก็เป็นทีมที่ชอบนะ
แต่เลี้ยวภูก็ชอบชอบดูการเล่นของอดีตศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลอย่าง
นี่ฮะคืออายุสักรุ่นสี่สิบกว่าอย่างลุงพลเนี่ย

คุณภาคภูมิย้ำเยอะเลยนะเรื่องความเป็นแชมป์
จะบอกคุณดารณีว่าถ้ายึดถ้ายึดหลักนี้นะ ปีหน้าต้องมาใหม่
เดี๋ยวทัวร์ลงผม อันนี้ผมวิเคราะห์เองนะ

ของสองอย่างนี้ที่เอามาให้เนี่ยมันมีความหมายนะ
ฟักทองก็คือฟักธรรม
เพื่อให้ลุงพลมีพลังธรรมในด้านจิตใจ
จะได้มีพลังใจมากขึ้น
เพราะลุงพลเนี่ยเป็นคนธรรมธรรโมแล้วก็เป็นผู้นำของชาวกกอกด้วย
ซึ่งเธอก็มองว่าหากลุงพลได้บวชเป็นพระจริงนะ ก็น่าจะเป็นพระสงฆ์ที่ดีมาก
แล้วก็เป็นผู้นำของชาวบ้านได้เลยนะครับส่วนยอดมันก็เปรียบเสมือนทรัพย์ในดิน
ที่สามารถแปลงเปลี่ยนให้กับให้เป็นสิ่งของที่มีค่าให้กับลุงพลได้
นำฟักทองเนี่ยมาให้ลุงพลเพื่อที่จะเอาไป ฟักจิตใจให้เขาให้เขาได้มีพลังธรรมในด้านจิตใจยิ่งขึ้น
เพื่อเป็นผู้นำของ ชาวกกอกต่อไปหรือว่าชาวไทยต่อไปที่สนใจในด้านการปฏิบัติธรรม

ค่ะแต่ก็เนี่ยค่ะแปดสิบห้าวันแล้วนะคะเกือบสามเดือนแล้วนะคะ
สำหรับคดีของน้องชมพู่นะคะเด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบอะค่ะ
ที่หายตัวไปจากบ้านแล้วถูกพบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟนะคะ
คือในมุมที่เรายังคงเห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของญาติพี่น้องคนในพื้นที่
มันก็เป็นมุมในลักษณะของการให้กำลังใจเพื่อรอคอยความคืบหน้าทางคดี
เพื่อที่จะได้รู้คำตอบจากตำรวจว่าจริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
เรื่องของความคืบหน้าทางคดีเรายังตามให้ต่อเนื่องและเจ้าหน้าที่ยังทำงานทุกวันนะคะ
นำโดยพันธุ์ตำรวจเอกชัดชัยวงสุนะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
พร้อมเจ้าหน้าที่ไปกันเป็นสิบนายนะคะ
และพาคุณหมอผู้ที่เป็นคนชันสูตรพลิกศพน้องชมพู่คนแรก
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์

พาไปด้วยนะคะในแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์

หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
พาไปขึ้นภูเหล็กไฟค่ะ
พาขึ้นไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่
เพราะจะนำความเห็นของคุณหมอจากการเดินทดสอบ
ไปประกอบสำนวนคดีไปดูความเป็นไปได้นะคะ
คุณหมอศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่
และเคยแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า
เป็นไปได้ที่เด็กอาจจะเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟ
ตำรวจก็เลยพาคุณหมอไปเดินเองนะคะ
ลองเดินดูค่ะเพื่อวิเคราะห์และประกอบสำนวนคดี ครับ
แต่ตำรวจบอกว่าขอความร่วมมือทีมข่าวให้รออยู่ข้างล่าง

เนื่องจากการทำงานบางเรื่องต้องเก็บเป็นความลับ
และอยู่ในสำนวนคดีที่ไม่สามารถเปิดเผยได้

ตำรวจและแพทย์ชนสูตรน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
กลับลงมาหกโมงครึ่งนะคะ
ใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่งเลยนะคะ
นฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราที่รออยู่ด้านล่าง

ว่าพอเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่

ท่านจะมีความคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้
คุณหมอบอกว่าขอไม่เปิดเผยนะคะ
ว่าถึงวินาทีนี้ที่คุณหมอลองเดินเอง
ว่าตกลงแล้วน้องชมพู่จะเดินขึ้นไปได้เองหรือเปล่า

ไม่สามารถเปิดเผยได้ อยู่ในสำนวนนะครับ ยังไม่เปิดเผยใช่ไหมครับ จากความคิด
นี่นะคะคุณหมอตอบสั้นแบบนี้
ส่วนทางพันธุ์ตำรวจเอกชัดชัย
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร

ตำรวจตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะคะ
พยายามเก็บข้อมูลทุกด้านอย่างละเอียดรอบครอบ
วันนี้ตำรวจพาแพทย์ชนสูตร
ขึ้นไปดูจุดที่พบศพน้องชมพู่
ก็เพื่อจะนำข้อมูลและความเห็นของคุณหมอ

ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรขอเก็บไว้ก่อน

ซึ่งก็พูดก่อนขึ้นรถเอาไว้สั้นแบบนี้นะคะ
ว่าขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจ

ขอให้ประชาชนมั่นใจแล้วก็ขึ้นรถกันไปค่ะ
ที่ชนะสูตรน้องขึ้นมาลองขึ้นเขาเพื่อที่จะต้องการวิเคราะห์อะไรเหรอ พอบอกได้บ้างไหม
รายละเอียดเป็นเรื่องในเรื่องรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนนะนะ

ตินะในส่วนของทางคุณหมอด้วยจะได้มาดูในที่เกิดเหตุพร้อมไปด้วย
ที่ดูความเป็นไปได้ก็คือเด็กที่จะสามารถขึ้นไปเองได้
อันนี้ไม่ขอตอบเป็นรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนนะ ทุกคนก็พอ

จะมีการพักคดีบ้างไหมครับ รายละเอียดต่างๆอยู่ในเรื่องของการสอบสวนนะอันนี้ขอเก็บไว้ในเรื่องการสอบสวนแล้วกันนะ ยังเต็มที่ครับทำงานเต็มที่ ยังยืนยันว่าตำรวจทำงานเต็มที่อยู่
ก็อย่างที่ท่าน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกแล้วฮะ
ส่วนไหนที่เปิดเผยได้เปิดเผยไม่ได้
อันนี้เราก็เคารพการทำงานของเจ้าหน้าที่
ความจริงตำรวจในพื้นที่บ้านกกอก
ที่ติดตามแล้วก็คลี่คลายคดีน้องชมพู่เนี่ย
จะเป็นชุดสืบสวนชุดสอบสวน
หรือว่าชุดของพื้นที่อย่างสพกกตูมทำงานทุกวันนะฮะ
ทีมข่าวของเราที่อยู่ที่พื้นที่
เจอเจ้าหน้าที่ทำงานทุกวันนี่แหละ
แต่เราก็ให้ความร่วมมือ
อะไรที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้ทำไม่ได้อันนี้ตามไม่ได้นะ
อันนี้พอจะให้เห็นภาพได้อันนี้พอจะให้ข้อมูลได้
เราก็นำมาเปิดเผยนำมาเสนอต่อท่านให้ท่านทราบความเคลื่อนไหวทางคดี
ทราบความคืบหน้าทางคดีของน้องชมพู่เราก็อยากทราบฮะเราก็อยากรู้ว่าเออวันนี้คืบหน้าขนาดไหน
มีความเป็นไปได้ที่จะคลี่คลายคดีมีความชัดเจนมากน้อยขนาดไหน
ทันทีที่เรารู้เราก็รายงานให้ท่านทราบอย่างวันนี้เห็นไหม
ถ้าวันนี้จะไปต่อจิ๊กซอคดีเนี่ยนั่นก็หมายความว่า
เจ้าหน้าที่กำลังหาหลักฐานหรือว่าอาจจะตรวจสอบ
อะไรเพื่อเป็นการยืนยันให้ชัดเจนมากขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนพื้นที่ภูเหล็กไฟ
วันนี้เชิญแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรศพน้องชมพู่คนแรก
มาเดินพื้นที่ภูเหล็กไฟนะฮะนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นายแพทย์ท่านนี้นะครับนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์
หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานี
ถ้าท่านยังจำได้นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อ สองสามสัปดาห์ก่อน
คณะกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนรัศดร
ที่คุณศิระเจนจาคะสสกรุงเทพภักดิ์พลังประชารัฐเป็นประธานกรรมธิการเนี่ย
ได้เชิญคุณหมอมา พร้อมกับตำรวจในวันนั้นนะครับ
เพื่อจะถามเรื่องความคืบหน้าทางคดีเกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีในพื้นที่
มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนตรงไหนอะไรยังไงไหม
ตำรวจได้ยึดโยงผลการชนะสูตรจากแพทย์มากน้อยขนาดไหน
ถ้าจะย้อนไปดูในวันนั้นเนี่ยวันนี้คุณหมออาจจะบอกว่าเราไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้มากแล้ว
เพราะว่ารายละเอียดอยู่ในสำนวนแล้วแต่ณวันนั้นที่มีการพูดคุยกันในคณะกรรมธิการ
นะครับทุกผู้ชมครับ มันก็มีรายละเอียดออกมาบ้างนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของผลชนะสูตรน้องชมพู่ออกมาเยอะเลยทีเดียวล่ะ
นะอาจจะไม่ใช่แค่เล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับโดยนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์วันนั้นบอกกับ
คณะกรรมธิการของสภาผู้แทนรัศดรนะครับบอกว่าได้ทำการชนะสูตรศพน้องชมพู่
เวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบห้าพฤษภาคม
ก็คือหลังพบศพหนึ่งวันพบศพน้องชมพู่อยู่บนภูเหล็กไฟเนี่ย
คือทุ่มหนึ่งนะครับของวันที่สิบสี่พฤษภาคม
นายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าการชนะสูตรพลิกศพในตอนนั้น
ยืนยันได้ว่าสภาพศพภายนอกมีเพียงร่องรอยขีดขวน
ที่อาจเกิดจากกิ่งไม้ซึ่งรอยขูดขีดกระจายเป็นกลุ่ม
แต่รอยขูดขีดที่กระจายเป็นกลุ่มนั้นจะพบมากที่สุด
บริเวณแผ่นหลัง รองลงมาคือเหนือข้อเท้าด้านซ้าย
ซึ่งเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นขณะยังมีชีวิต
ส่วนอวัยวะภายในมีหลายส่วนเริ่มเน่า
จนไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้
แต่ยืนยันว่าสมองและปอดไม่พบความผิดปกติ
ที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายมีเพียงเรื่องของการเน่า
พฤษภาคมหลังพบศพ๑วัน
เรื่องของกระโหลกศีรษะนะครับไม่พบการแตกร้าวนะฮะ
และไม่มีร่องรอยฟกช้ำด้วย
ในกระเพาะอาหารของเด็ก ไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่เลย มีเพียงของเหลวสิบมิลลิลิตรเท่านั้น
ส่วนที่บริเวณอวัยวะเพศของเด็ก ไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิด เยื่อพรหมจารี ยังอยู่ครบสมบูรณ์
คือจากการชันสูตรศพนะครับก็ผมลงช่วงเวลาตายไว้น่าจะเสียเสียชีวิตมาแล้วในก่อนที่ผมจะชัน
สูตรนะครับวันที่สิบห้าประมาณบ่ายสองประมาณสักสองวัน ก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปก็น่าจะตกในช่วงประมาณ
วันที่ สิบสาม พฤษภาประมาณบ่ายสองครึ่ง ย้อนกลับไปได้ไกลสุดก็ไม่น่าจะเกินวันที่ สิบสอง พฤษภาประมาณบ่าย

พอสมควรครับเบื้องต้นก็ได้ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนไว้ว่า
ตรวจไปแล้วเนี่ยไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการบาดเจ็บ
ที่จะทำให้ถึงแก่ความตายได้นะครับมีแต่ร่องรอยของ
การขูดขีดตามร่างกาย อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ
การกระทำชำเราก็ได้แจ้งไปว่า ลักษณะของเด็กเนี่ย
ไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศโดยการร่วมเพศอย่างแน่นอนนะครับ
คือในแพทย์ศักดิ์สิทธิ์ท่านมองว่าเมื่อไม่พบร่องรอย
การถูกทำร้ายร่างกายมันก็มีความเป็นไปได้หรือไม่
กรณีเด็กพลัดหลงป่าขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ค่ะ
แล้วขาดอาหารขาดน้ำเสียชีวิตแม้จุดที่พบศพน้องชมพู่
จะต้องเดินขึ้นเขาที่สูงชันไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร
แต่ว่าเด็กก็หายจากบ้านไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ระยะเวลามันก็ยาวนานอยู่ถึงเกือบสามวันนะครับ
ก่อนที่จะไปพบศพนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่
ที่วันนี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีนะครับก็อยากจะได้ข้อมูลให้รอบด้าน
ก็เลยเชิญนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ผ่าชนสูตรศพน้องเป็นคนแรก
แล้วก็มีข้อมูลอย่างที่ท่านฟังเนี่ย ลงพื้นที่ไปที่ภูเหล็กไฟ
ค่ะ ลักษณะคือวันนี้เดินด้วยเดินแบบเดินขึ้นไปแล้วก็
นักของนักข่าวส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปเลย
อาจจะไปเก็บข้อมูลหรือว่าต้องการข้อมูลมาประมวลผลบางสิ่งบางอย่าง
ของการไปอยู่บนพื้นที่ภูเหล็กไฟของน้องชมพู่
ใช่ค่ะนี่นะคะก็เป็นความคืบหน้าการทำงานของเจ้าหน้าที่
อย่างที่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ทำงานต่อเนื่องทุกวันไม่ได้หยุดจริงนะคะ
ส่วนในครอบครัวของน้องชมพู่เองคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผู้สูญเสียเพราะว่าลูกสาวเสียชีวิต
น้องชมพู่ก็อายุแค่สามขวบนะคะมาจนถึงวันนี้เนี่ยแปดสิบห้าวัน
ยังไม่มีคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น กับน้องคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่า ขอบคุณครับ
ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อก็ต้องเริ่มออกไปทำงาน
ก็ต้องใช้ชีวิตก็รอความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจนะคะ
วันนี้เนี่ยพ่อกับแม่ของน้องชมพู่พอกินข้าวอะไรกันเสร็จ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กันไปแบบนี้ค่ะครับบอกกับนฤทธิ์ทีมข่าวของเราว่า
จะไปไร่มันสัมปะหลังเพื่อไปหว่านปุ๋ยที่ดินตรงนี้ห่างจากบ้านไปยี่สิบกิโลเลยนะคะ
ก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันไปแบบนี้นาริสทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่า
ขออนุญาตไปด้วยนะ เส้นทางอย่างที่เห็นนะคะเส้นทางที่ไปไร่มัน
ต้องขี่รถจักรยานยนต์เป็นชั่วโมง เส้นทางค่อนข้างลำบาก
รถใหญ่เข้าไปไม่ได้ต้องใช้รถจักรยานยนต์แบบนี้
หรือไม่ก็ต้องเป็นรถไถนะคะ พอไปถึงพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็ทำงานค่ะ ครับ
นาริสก็ชวนคุยด้วยนะคะพ่อแม่ก็บอกว่าเถียงนาตรงนี้
เคยพาน้องชมพู่มานั่งเล่นตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่
ระหว่างรอพ่อแม่ทำไร่ อาหารส่วนใหญ่ที่ครอบครัวพกไปไร่
ก็จะเป็นอาหารธรรมดาธรรมดา เช่น นี่ค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กินอยู่อย่าง สมถะ
บอกว่าถ้าหิวมากก็เนี่ยเอาไว้ต้มกินไม่ก็กินเปล่าเลย
ฉีกซองกินเลย นมกล่อง น้ำเปล่าเขาก็พกกันไปแค่นี้ค่ะ
ทั้งคู่บอกว่าที่ดินตรงนี้เนื้อที่ประมาณยี่สิบสี่ไร่
ตั้งใจเก็บเงินซื้อที่ดินตรงนี้นะคะก็ตั้งใจว่าจะช่วยกันทำมาหากิน
ตอนนั้นลูกทั้งสองคนยังเล็กอยู่ทั้งน้องสดิ้งทั้งน้องชมพู่
กับแม่บอกว่าก็ต้องทำงานหนักอะค่ะหาเงินมาดูแลลูก
เถียงนาทีนี้ตรงนี้ทีไร
กับแม่บอกว่าคิดถึงน้องชมพู่มากนะคะ
เสียใจที่ต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัว

พ่อแม่ของน้องชมพู่บอกว่าก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิต
ตั้งใจทำงานกันหนักมากตื่นตีสี่ทุกวัน
ก็ทำอาหารนึ่งข้าวให้ลูกทั้งสองคนกิน
หกโมงเช้าก็ออกไปหยอดน้ำกรดกลับมาเก้าโมง
แล้วก็ไปไร่มันสัมปะหลังต่อประมาณสิบถึงสิบเอ็ดโมง
จากนั้นบ่ายสองโมงก็รีบกลับ
เพราะว่าต้องไปรับลูกทั้งสองคนที่โรงเรียน
เหล่านั้นนะคะยังอยู่ในใจ
วันนี้วันที่ไม่มีน้องชมพู่อยู่แล้ว

ระหว่างที่พ่อแม่ของน้องชมพู่ลงมือหว่านปุ๋ยนะคะ
นาริสทีมข่าวของเราก็เลยอาสาช่วยด้วย นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะ ครับ
มันมีประเด็นเรื่องของการนำเรื่องราวของน้องชมพู่ในพื้นที่บ้านกกอก
ที่มุกดาหารนี่นาริสนะคะ เดี๋ยวนี้ทำได้ทุกอย่างแล้วเก่งมากนี่ ครับ
คือนาริสก็ถามพ่อกับแม่ของน้องชมพู่นะคะประเด็นที่ว่าจะมีการสร้าง
เป็นละครซีรีส์บ้านกกอกขึ้นมาค่ะโดยพี่อุ๊บวิริยะออกมาบอกว่าอยากจะทำเป็นซีรีส์
แล้วก็จะไปที่บ้านกกอกพรุ่งนี้ด้วยนาริสก็เลยถามพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
นี่คือพี่อุ๊บนะคะพี่อุ๊บวิริยะพ่อกับแม่ก็บอกว่าก็จะมาก็มาได้
ใครจะมาก็มาได้ ก็ยินดีต้อนรับแต่ถ้าจะมาขอนำเรื่องราวการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ไปสร้างหนังไปสร้างละครแม่มองว่ายังไม่เหมาะสม
เพราะไม่อยากให้คนมองว่าเรื่องราวของน้องชมพู่กลายเป็นเรื่องสนุก
กลายเป็นเรื่องที่น่าติดตามเพราะนี่คือเรื่องเศร้า
นี่คือเรื่องของความสูญเสียนี่คือเรื่องของเด็กผู้หญิงคนนึงอายุสามขวบเสียชีวิต
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีคนไปให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ก็มีทุกวันคนไปให้กำลังใจลุงพลคนไปให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่ก็มีมาตลอด
เมื่อเช้าอะค่ะมีคนไปจากนครพนมนำสิ่งของไปให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่
ก็เป็นลักษณะที่ว่าเป็นชุดเตรียมไว้สำหรับทำบุญนะคะ
ลักษณะแบบนี้ก็เลยได้มีการนิมนต์พระอธิการบุญมา
มารับสิ่งของถวายนะคะก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
นี่ค่ะ ครับอืม นี่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นนักปฏิบัติธรรมที่มาจากอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะครับ
ชื่อว่านางอรพินอินทนชิดจุ้ยนะครับ วันนี้เนี่ย
มาที่บ้านกกอกนี่ครับ บอกว่าอยากมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตน ค่ะ
แล้วก็เตรียมสิ่งของต่างเอามาทำบุญให้กับน้องชมพู่ด้วยนะครับ
มีพระพุทธรูปข้าวสารอาหารแห้งมีชุดผ้าไตรด้วยนะครับ
แล้วก็นิมนต์พระมามาทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
แล้วก็บอกว่าอยากที่จะเพิ่มความเป็นสุริมงคลให้กับครอบครัวของลุงพล
นี่ด้านในบ้านลุงพลนะก็พอจะนั่งได้แล้ว
ฮะ ลาดพื้นปูนอะไรเรียบร้อยแล้วกำแพงผนังหน้าต่างเนี่ย

นะครับ ก็มีการทำบุญกันนิมนต์หลวงพ่อมานะครับ

ท่านก็มาในพื้นที่บ้านกอกนะครับลงมาที่หมู่บ้าน
ไปบ้านน้องชมพู่แล้วก็มาที่บ้านลุงพลต่อนะครับ
เพราะว่ามีญาติโยมนิมนต์มาทำบุญนะครับ
ผ้าไตรจีวรบาทหนังสือสวดมนต์ตลปัดนะฮะ
เพื่อที่จะทำบุญกันทั้งทำบุญใหญ่ไปในตัวด้วย
เกี่ยวกับบ้านของลุงพลทำบุญให้กับน้องชมพู่ด้วย
มีเป็นอันขาด ปราศจากทุกโศกโรคภัย อย่าได้มีเป็นอันขาด ปราศจากทุกโศกโรคภัย มีชัยชนะต่อศัตรูหมู่มาร มี
นางอรพินที่เป็นนักปฏิบัติธรรมจากนาแกนครพนมที่มาในวันนี้บอกว่า
ตั้งใจมาถวายมหาสังขทานทำบุญให้กับน้องชมพู่
แล้วจะได้ทำบุญเสริมบารมีให้ลุงพลด้วย
อยากให้ลุงพลรู้จักคำว่าสงบสยบมาร

อันนี้เธอบอกนะครับ
แล้วบอกว่าที่มาเนี่ยก็เพราะว่าดูข่าวน้องชมพู่นี่แหละ
ดูข่าวติดตามข่าวน้องชมพู่ติดตามเรื่องราวเรื่องนี้มาตลอด
เห็นว่ามันก็เกิดความขัดแย้งทางความคิดเกิดขึ้นของครอบครัวน้องชมพู่
เนื่องจากแต่ละคนก็อาจจะมีความคิดไม่เหมือนกัน
มีภูมิธรรมไม่เท่ากัน ทำให้เห็นต่างกัน
แต่เธออยากให้ทุกคนเนี่ยมองแบบนี้
อันนี้นางอรพินบอกนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันเป็นความสูญเสีย
แต่อีกมุมนึงเนี่ยในความรู้สึกของเธอนะเธออ้างนะ
บอกว่าน้องชมพู่ก็เหมือนกับเด็กผู้มีบุญวาสนาบารมี
คืออายุอาจจะน้อยเกิดมาก็แค่สามขวบก็เสียชีวิต
แต่ก็เสมือนกับการเกิดมาในชาตินี้เพื่อเอาพบชาติกลับขึ้นไป
แต่ในทางกลับกันอยากให้ดูณปัจจุบันนี้
ทุกคนรู้จักที่นี่ก็เพราะน้องชมพู่
ผู้คนจำนวนมากมายหันมาสนใจพื้นที่ที่นี่
จากหมู่บ้านที่ไม่มีคนรู้จัก
กลายเป็นว่าทุกวันนี้มีคนเดินทางมาที่นี่

มองว่าน้องชมพู่เนี่ยเหมือนกับผู้ที่มีบุญวาสนา
โปรดชาวบ้านในพื้นที่ในอีกมุมหนึ่ง
มันเป็นพิธีของเทพจะเรียกว่ามหาสังฆฐาน
จะต้องมีบาทด้วยเท่ากับบวชพระหนึ่งองค์
แม่ตั้งใจว่าจะมาถวายมหาสังฆฐาน

แล้วก็พวกลุงพลแล้วก็พวกแม่ของน้องชมพู่คือ
พูดง่ายถ้าทางสายเทพก็เรียกว่ามาโปรด
มาปลูกค่ะไม่ใช่มาปราบ
ให้ลุงพลเนี่ยได้เสริมบารมีแล้วลุงพลสงบสยบมานะลูกใช่ไหมค
น้องชมพู่เขากำลังนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่หมู่บ้านนี้
เป็นการเปิดตัวให้คนรู้จักเมื่อคุณรู้จักคนมา
คนมาเงินก็มาใช่ไหมคะอ่านี่คือมันเป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง
นั่นคือน้องชมพู่โปรดในสายของยายถือว่า
น้องชมพู่เนี่ยมาโปรดทุกคนในหมู่บ้านนี้
ให้คนได้รู้จักหมู่บ้านนี้ต่อไปอาจจะมีสถานท่องเที่ยวอะไร
คนก็จะมาเที่ยวใช่ไหมคะเพราะว่า ธรรมชาติอย่างเงี้ย
มันก็หาได้ไม่ง่ายนักในเมืองใช่ไหมลูก
พอมาที่บ้านกกอกมาที่บ้านลุงพลเนี่ยนะคะคนก็โอ้โหไปให้กำลังใจ
แล้วก็ไปให้กำลังใจลุงพลด้วยนะแล้วก็รู้ว่าหมอปลาไปก็ไปหา
คือค้างคืนนึงหมอปลาบอกว่าวันนี้จะกลับแล้วก็ต้องร่ำลากันแล้วนะคะ
ก่อนจะกลับจังหวัดเพชรบุรีหมอปลาก็เลยฝากทิ้งท้ายในลักษณะของการให้กำลังใจลุงพล
หมอปลาบอกว่าปัญหาต่างที่ถาโถมเข้ามาจะหมดสิ้นไป
และหมอปลาขอยืนยันว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่แน่นอน
ถึงแม้จะตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ลุงพลก็ให้ข้อมูลออกมาอย่างชัดเจน
ไม่เคยปิดบังอะไรและไม่อยากให้ลุงพลคิดมาก
เรื่องที่มีหมอจิตสัมผัสพูดเหน็บแนมหมอปลา
แล้วก็ไปยกย่องอีกฝั่งนึงจนเกินเหตุอะไรแบบนี้ค่ะ
หมอปลาบอกว่าคนที่ออกมาพูดแบบนั้นไม่ใช่ของจริง
ถ้าเป็นของจริงสัมผัสได้จริงต้องรู้แล้วว่าเรื่องจริงคืออะไร
เรื่องนี้ไม่มีอะไรมากใครที่ออกมาพูดพาดพิงอะไรที่ไม่เหมาะสม
เป็นลักษณะของการเกาะกระแสมากกว่า
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าลุงพลจะถูกออกหมายจับก็ไม่ต้องกังวล
หมอปลาบอกว่าหมายหัวจะน่ากลัวกว่า
ความหมายก็คือมีคนหมายหัวให้ลุงพลเป็นคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่
หมอปลาก็เลยเปรียบเปลยว่าขนาดตัวเองเดินทางมาบ้านกกอก
ยังโดนหมายหัวเลยหมายแปะไว้หน้าบ้านก็มี
ก็ที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่ามีบ้านสามหลังที่แปะป้าย
ไม่ต้อนรับหมอปลาด้วยนะคะ
หวุเหภถ้าอยากเปิดประเด็นกับผมผมให้ราคาของผมพวกเนี่ย

ขนาดผมไม่โดนไม่มีหมายังโดนหมายเรียกอยู่หน้าบ้านมาเลยอะ
ไม่หมายเรียกว่ามึงอย่าเข้ามาบ้านกูนะ
ตอนนี้ครอบครัวป้าแตนย้ำอีกครั้ง
ไม่ต้องกลัวผมคิดว่าพวกป้าแตนก็ไม่กลัวหมายจับหรอก

ไม่กลัวครับถ้าเรากล้าสู้ทุกทุกอย่างที่เป็นเรื่องเรื่องที่ถูกต้องครับ
เราไม่กลัวอยู่แล้วเรื่องความถูกต้องครับ
กลัวอย่างเดียวคือเขาเรียกเรื่อง

แล้วก่อนที่หมอปลาและลุงพลจะร่ำลากันนะคะ

และให้กำลังใจลุงพลก็เลยตะโกนให้กำลังใจว่าลุงพลสู้
สู้ค่ะ โชคดีทุกคน ป้าแตนโชคดีโชคดีแตนสู้สู้สู้นะ นะผมกลับก่อนครับ ครับความสุขครับไปนะ แล้วมีตู้อะไรไหมตู้ตายไหม อ่า

ต่อที่หมอคนนี้ซะหน่อยกันแล้วกัน
หมอเอกนะฮะถ้าท่านผู้ชมยังจำได้
เมื่อวานนี้มาที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ที่บ้านกอกมาช่วงเวลาเดียวกับที่หมอปลามาที่บ้านลุงพลนี่แหละนะ
หมอเอกฝ่ามือพลังจิตนะครับ
เมื่อวานนี้บอกว่าต้องการมาให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่
แล้วมาทำพิธีล้างซวยให้ด้วยอันนี้หมอเอกเขาบอกนะ
ด้วยการปลุกเสกเบี้ยแก้นี่ฮะเบี้ยแก้ที่อยู่ในมือ
นี่ครับท่านผู้ชมครับแล้วอยู่อยู่ตอนที่ทำพิธีเนี่ย
โอ้โหตอนนั้นนะ คือเบี้ยแก้ในมือของหมอเอก
มีด้านหนึ่งมันลอยขึ้นนี่ แล้วแกก็เอามือปิดไว้ ค่ะ
นาริสเห็นนี่แบบตะลึงไปเลย
นาริสบอกโอ้โหหมอเอกนี่มันยังไงเนี่ย

แกบอกว่าแกปลุกเสกเบี้ยแก้เพื่อทำพิธีล้างสวยให้กับพ่อแม่น้องชมพู่

ท่านผู้ชมใครเคยเจอแบบนี้บ้างบอกเราหน่อย

คุณนฤทธิ์ถามหมอเอกฝ่ามือพลังจิตนะครับ
หมอเอกบอกว่าที่เบี้ยแก้ลอยยกขึ้นมาได้
ก็เพราะใช้พลังจิตในการทำให้มันลอยขึ้นมา
คนที่จะทำได้ต้องมีวิชาอาคม
ปฏิบัติธรรมมาเยอะพอสมควร
อย่างตัวแกเนี่ยหมอเอกฝ่ามือพลังจิตเนี่ย
เคยเป็นฤษีมาสามสิบปี
อยู่ป่าอยู่เขาใช้ชีวิตคนเดียว
ฝึกฝนวิชาอาคมมา
แต่ไม่เคยไปอวดใครแค่นั้นเอง
เมื่อวานที่ทำให้เห็นเนี่ยนะ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องการมาทำ
ให้กับพ่อแม่น้องชมพู่ในการมีเบี้ยแก้
เอาไว้ป้องกันสิ่งไม่ดีเอาไว้ล้างสวย
ปกติแล้วไม่ทำให้ใครเห็นง่าย

เขามาทำพิธีให้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เมื่อวานนี้
วันนี้เราถามหมอเอกฝ่ามือพลังจิตอีกครั้งนะครับ
เพราะว่านอกจากเรื่องราวต่างที่มาให้กำลังใจ
เอาเบี้ยแก้มาแก้อาถรรพ์มาป้องกันสิ่งไม่ดี

วันนี้เราไปเจอหมอเอกฝ่ามือพลังจิตอีกทีนึง
เพราะมีเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานนี้หมอเอกเขาบอก

เขาขอประกาศยืนเคียงข้างครอบครัวน้องชมพู่
เพราะอีกฝั่งนึงเนี่ยคือฝั่งหมอปลาเนี่ย
เขาออกมารับประกันลุงพล
หมอเอกบอกว่า หมอปลานี่เกาะกระแสอยากดังแน่

เมื่อตอนนี้ลุงพลเองก็เสมือนหนึ่งผู้ต้องสงสัย

เขาบอกอย่างนี้เขาบอกเขาท้าสาบานเลย
หมอปลาเนี่ยเกาะกระแสอยากดัง เกาะกระแสลุงพลแน่
ไม่เชื่อเนี่ยมาสาบานกันเลยดีกว่า

ก็เพราะจะต้องการมาชนไง
ก็เพราะว่าเขาประกาศบอกเขาจะมาท้าสาบานไอ้ใครที่ให้ข่าว
อย่างนั้นไทม์ไลน์บิดเบือนเพื่อจะโยนไปหาลุงพล
เชื่อไหมครับว่าถ้าเมื่อวานผู้ใหญ่บ้าน
เมื่อวานวันก่อนผู้ใหญ่บ้านไม่ประกาศห้ามลูกบ้าน
ไม่ให้ข่าวไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรทุกอย่างเนี่ย
ชาวบ้านเขาเต็มที่เลย

ผลักหมอปลาออกจากหมู่บ้านสิครับ
หลายคนเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเลยที่มา

และท้าด้วยว่าคุณมาเนี่ยไม่สนใจเรตติ้งไหม
ไม่สนใจในชื่อเสียงคุณใช่ไหม

ถ้ามึงไม่สนใจจริงให้มึงชิบหายภายในสามวันถ้ามึง

เอ้าโอ้โหมึงกอดมึงรักกันมาจากไหน

มึงเจอเขาวันเดียวมึงมาสรุปเขาเป็นคนนี้
อาจารย์ก็ไม่เคยสรุปใครว่าเป็นคนดี
แค่เห็นรูปร่างลักษณะหน้าตาคำพูดคำจา
ไม่ได้สรุปว่าใครดีใครชั่ว

หมอเอกนี่นอกจากท้าสาบานกับหมอปลาแล้วนะครับ
ยังพูดถึงเรื่องที่เมื่อวานนี้
เห็นภาพหมอปลากอดลุงพล
หลังจากร้องเพลงฟังเพลงด้วยกัน
มีการพูดคำซึ้งให้กัน
หมอเอกบอกว่าการโอบกอดกัน
การแสดงความรักต่อกันขนาดนี้แบบนี้เนี่ย
ภรรยาหมอปลานะฮะที่เมื่อวานก็เดินทางมาด้วยนะครับ

หมอปลารู้จักลุงพลกี่วัน
เข้าใจลุงพลขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงรักกันมากขนาดนั้น

แล้วเรื่องที่หมอเอกมาเปิดหน้าท้าชนหมอปลานะครับ
ความจริงพูดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่บ้านกกอกเนี่ย
โอ้โหนี่ทัวร์ก็ลงหมอเอกอยู่ ค่ะ

ทัวร์ลงแต่ทัวร์กลุ่มนี้ไม่ใช่คนที่เขาเสพข่าวจริง
เป็นแก๊งนะทุกคนรู้อยู่แล้วโชว์เที่ยวเนี่ยมึงอยากทำลายใครเนี่ยมึง
เอาเลยเรามาทัวร์ลงอาจารย์เอกหน่อยเว้ยเห็นไหม
มันเป็นคำเชิญชวนเรารู้แล้วว่าใครตั้งมา
ไม่ได้ไม่ได้เสียใจโหที่
ที่บ้านอาจารย์เยอะรถทัวร์จอดได้หลายคัน
สบายมาเถอะ ได้อีก ได้อีกครับ
หมอเอกบอกว่าไม่เคยว่าลุงพลนะครับ
แล้วก็ไม่เคยว่าใครด้วยนะ

เขาไม่ได้ว่าใครอะไรยังไงทั้งนั้น

ว่าอยู่คนเดียวคือว่าหมอปลานะ

เขาบอกว่าหมอปลาเนี่ยเกาะกระแสเกินเหตุ

แต่วันนี้กลับกลายเป็นฮีโร่
ความจริงลุงพลต้องแสดงความบริสุทธิ์ออกมาอยู่แล้ว

แต่ว่าดันไปเชื่อหมอปลาปักทูบกลับ

ไม่ทำแบบนั้นทำตามที่ครอบครัวทำ

หมอเอกคนนี้ที่เขาบอกว่าเป็นฝ่ามือพลังจิตอะไรเนี่ย
ส่วนเรื่องที่พ่อกับแม่น้องชมพู่สงสัยลุงพล
หมอเอกบอกว่าเท่าที่ดูข่าวก็แค่สงสัย

เพราะพ่อกับแม่น้องชมพู่อยู่ในฐานะผู้เสียหายผู้สูญเสีย
ก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะสงสัย
แล้วก็บอกข้อมูลแห่งความสงสัยกับตำรวจอยู่แล้ว
หากเรื่องราวมันมีอะไรเกิดขึ้นมานอกจากนี้นะครับ

ถ้าลุงพลถูกออกหมายจับ

ประกันตัวช่วยเหลือ ฝั่งหมอเอกเขาบอก ถ้าในทางกลับกันเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นกับฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่
เขาก็พร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเหมือนกัน ถามว่ากล้าไม่กล้าเนี่ยอาจารย์กล้าล้านเปอร์เซ็นต์ถามว่าอาจารย์มากับใครอาจารย์มาคนเดียวถูกไหมแต่เข้ามาเป็นเท่าไหร่เป็นทั้งขโยง ใช่ไหมเอาแค่ความกล้าเนี่ย
แค่เดินไปบ้านเขาเนี่ยคุณยังยังหน้าเจือนเลยเมื่อวานเดินผ่านอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้มาอยากเจอคุณ อาจารย์ไม่ได้ให้ค่าอะไรคุณเลย นะเพียง
แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์มาเนี่ยเพราะเห็นคุณไลฟ์สดด่าเขา
คนไหนให้การอะไรไปก็หาว่าเขาว่าลุงพลเขาไม่ได้ว่าอะไร

ถ้าทางพ่อแม่เขาโดนถูกหมายจับถูกไหมถ้าเขา

ทางนู้นเขาก็มองแล้วว่าทางพ่อแม่เป็นคนฆ่าถูกไหม
ถ้ามีหมายสารจับอาจารย์ก็มาช่วยเหมือนกัน
ลุงพลเขาก็บริสุทธิ์ในเรื่องของจิตใจเขา

ในเมื่อมันประกาศโป้งออกมาเดี๋ยวกูจะทำปากทูบกลับหัวใน
เห็นไหมเป็นเรื่องไหมชาวบ้านเห็นไหม

มานั่งใส่ใส่ยาสั่งวะเนี่ย นี่ครับเมื่อวานมาพร้อมกันหมอปลากับหมอเอก ใช่
ก็คือหมอปลาเนี่ยเคยมาบ้านกอกก่อนหน้านี้นานแล้วนะ
ส่วนหมอเอกเนี่ยมาเมื่อวานแต่มาวันเดียวกับหมอปลานะครับ
ก็เลยกลายเป็นว่ามีหมอปลากับหมอเอกณขณะนี้
แต่แต่ฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขาก็ไม่ได้อะไรนะ
ก็ทุกคนมาอย่าว่าแต่หมอเอกเลย
ใครมาก็อะไรมอบให้ไว้ก็รับไว้
ซึ่งหมอเอกเขาจะมาทำอะไรเบี้ยกงเบี้ยแก้อะไร
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขาก็เขาก็รับไว้ด้วยอ่า
ปรารถนาดีมาให้เขาก็ไม่ได้ติดขัดอะไร
ก็เป็นในลักษณะของการให้กำลังใจแหละ
ใครมาก็ ไม่ได้ว่าเชื่อไม่เชื่ออะไรยังไง ใช่
ทีนี้ค่ะมาดูความคืบหน้าในการสร้างบ้านลุงพลกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีคนใจดีนะคะที่ติดตามข่าวคดีของน้องชมพู่
ส่งความช่วยเหลือไปที่ลุงพลเยอะมากนะคะ
ทั้งเรื่องของวัสดุก่อสร้างทั้งเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ต่างนะคะ

เมื่อวานนี้เราบอกว่าก็ใกล้เสร็จแล้วแหละ
น่าจะสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แต่ว่าระยะหลังคนไปบ้านลุงพลเยอะ
ให้กำลังใจลุงพลค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นช่างที่จะมาต่อเติมมาสร้างบ้านนะคะ
ก็อาจจะช้าหน่อยชะลอหน่อย

ภาพบ้านลุงพลก่อนต่อเติมซ้ายมือ
แล้วก็ภาพบ้านลุงพลล่าสุดนะคะ
ก็คืบหน้าไปเยอะ เยอะแล้วเยอะแล้วนะคะ ครับ
วันนี้ช่างมาเดินสายไฟรอบบ้านค่ะ

ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการปูกระเบื้องพื้นบ้าน

คาดว่าหนึ่งสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
บ้านของลุงพลจะเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
นี่นะคะใกล้แล้ว วันนี้มีคนใจดีค่ะเป็นคนไทยที่เดินทางมาจากประเทศเกาหลีใต้
มอบหินนะคะเป็นหินคลุกให้กับลุงพลสิบสองคิวหินเนี้ยค่ะ
ก็ใช้ถมที่บริเวณหน้าบ้านช่วงนี้ฝนตกบ่อยพื้นหน้าบ้านก็จะแฉะมีโครนนี่นะคะ
มาแบบนี้พอหินคลุกมาถึงลุงพลก็เกลี่ยหินทั่วหน้าบ้านเลย
ทีมข่าวของเราทำทุกอย่างค่ะทำได้ทุกอย่างก็ไปช่วยนี่คอยช่วยอีกแรง
สุดท้ายฝนตกยังไม่ทันเสร็จ แต่ก็คนที่ไปให้กำลังใจลุงพลก็บอกว่า ครับ
จะเหนื่อยทำไม ไปจ้างรถไถมาเกลี่ยเลยไหม เดี๋ยวจ่ายให้นี่แฟนคลับลุงพลบอกเดี๋ยวจ่ายให้
เอาอย่างนั้นเลยนะ ใช่แต่ลุงพลบอกไม่เป็นไรทำเองทำเองได้ทำเองก่อน
นี่นะคะทีมข่าวของเราก็คอยช่วย คุณจิรายุทธ์บุญชูก็ไปช่วยอยู่ ใช่
นี่ฮะ ส่วนเมื่อวานนี้ที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าหมอปลามีกล้องวงจรปิดไปสี่ตัว
ไปติดตั้งรอบบ้านลุงพลนี่วันนี้เลยขอดูหน่อยทดลองหน่อยว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็เลยเปิดภาพลองดูกันสักหน่อยนี่ค่ะลุงพลก็เลยบอกว่ารู้สึกปลอดภัยดีขึ้นในระดับหนึ่งนะ
ตั้งแต่มีกล้องวงจรปิดมาติดนะเพราะก็ยังไม่ได้ไว้ใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
แต่มีกล้องก็อุ่นใจแหละกล้องก็เหมือนกับคอยสอดส่องดูแลในลักษณะของเทคโนโลยีที่มาคอยช่วย
เมื่อคืนก็หมอปลามานอนที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้เชื่อว่าไม่น่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับตัวเอง
ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ นี่ก็ลองเอาคอมพิวเตอร์มาต่อดูนะครับ
ซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยมีอยู่มุมสี่ด้านเลยนะครับของบ้านของ ลุงพลนะฮะ
คือลุงพลเนี่ยทีแรกก็กังวลใจบอกว่าเอ๊ะไฟที่บ้านจะพอหรือเปล่าเพราะว่าต้องไปขอต่อจากเขาจากไร่มันสำปะหลังมานะ
สุดท้ายก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมครับก็ต่อได้เรียบร้อยแล้วก็ดูก็เรียบร้อยนะครับ
มองเห็นได้ ความจริงแล้วมีคนบอกว่าจะติดแอร์ให้ด้วยนะ อืม
แต่ป้าแตนบอกโอ้โหไม่ไหว กลัวว่าจะแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวค่าฟงค่าไฟอะไรพวกนี้ ค่ะ
แค่นี้ก็เยอะเกินกว่าที่จะสัญหาได้แล้ว อืมแล้วบางทีลมธรรมชาติสบายกว่า
ถูกต้อง นี่ฮะ ท่านผู้ชมครับ ถ้าจะนับตามวันเนี่ยวันนี้ครบเจ็ดวัน
ค่ะ เจ็ดวันที่ครอบครัวของน้องชมพู่นำโดยคุณตาชาญนะครับ
คุณตาชาญหลาโพเนี่ยพาลูกสาวลูกชายพาลูกเขย ขึ้นไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก
ค่ะ ว่าไม่มีใครที่ทำร้ายน้องชมพู่ในคดีที่เกิดขึ้นกับหลานสาวจนหลานสาวต้องเสียชีวิต
วันนั้นลุงพลกับป้าแตนก็ไปด้วยนี่แหละแล้วก็มีการพูดถึงกันเยอะเรื่องไม่ดื่มน้ำสาบานนะครับ
แล้วก็ลุงพลก็ไปปักทูบกลับหัว ครบเจ็ดวันพิธีสาบาน
ความรู้สึกต่างของลุงพลเป็นยังไงบ้างลุงพลบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
จะผ่านไปกี่วันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับเพราะสิ่งที่ทำไปสิ่งที่พูดออกไปเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้
ถ้าหากว่าตัวลุงพลเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องชมพู่เนี่ยป่านนี้คงต้องเป็นอะไรไปบางอย่างบ้างแล้ว
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ย
คือความศรัทธาในใจผมมีอยู่แล้วครับก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิท
ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวไม่มีส่วนรู้เห็นก็ทุกคนก็ต้องปลอดภัย
ไม่มีครับไม่มีไม่มี ถ้ามีผมตายโหงแล้วครับ
เพราะว่าผมสาบานให้ตายของตายหาครับ เอาด่วนเลยครับ
ผมไม่มีสามวันเจ็ดวัน คือถ้าผิดก็ให้ทันทีทันใดเลยครับ
นี่ครับลุงพลบอกว่าก็ผ่านมาเจ็ดวันแล้วก็ชีวิตก็ปกติดี
ค่ะ ครับ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะว่า
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเขารับโชคถูกสลากินแบ่งรัฐบาล
เลขท้ายสองตัวสามใบเลขเก้าสองก็เป็นเลขเบอร์โทรศัพท์ของลุงพลน่ะนะคะ
ลุงพลตามมาสองงวดติดติดแล้วก็ถูกงวดล่าสุดนี่แหละ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยป้าแตนก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ขายอยู่ที่เต็นต์ข้างบ้านลุงพลนะคะก็ป้าแตนหยิบลอตเตอรี่มาหนึ่งใบ
เลขท้ายสองตัวก็คือเลขหนึ่งเจ็ด ชาวบ้านที่เขาไปให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตน
ก็มอบลอตเตอรี่ให้กับป้าแตนด้วยค่ะใบหนึ่งเลขท้ายสองตัว
ก็ตรงกับลอตเตอรี่ที่ป้าแตนซื้อนะคะครับเลขเดียวกันเลยอืม
นักข่าวของเราก็เลยบอกว่าลอตเตอรี่ที่ป้าแตนซื้อเลขหนึ่งเจ็ด
เป็นเลขทะเบียนรถของหมอปลาค่ะ ใช่ก็เลยซื้อเลขท้ายสองตัวหนึ่งเจ็ดแบบนี้นะคะ อ๋อเหรอฮะ
ที่หมอปลาเดินทางมาเนี่ยนะ ทีมข่าวก็พยายามจะถามเกี่ยวกับเรื่องของลอตเตอรี่เนี่ยค่ะ
ที่ป้าแตนซื้อป้าแตนบอกว่าไม่อะไม่พูด ปกติป้าแตนตอบทุกเรื่อง ทำไมฮะ
แต่บอกไม่เรื่องนี้ขอไม่พูด เดี๋ยวเลขมันเคลื่อน ทำไมอะ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเลขเคลื่อนแม่ดูแค่นี้พอติกับจีรายุทธ์นี่
ถามอะไรไม่ถาม ไปถามเรื่องนี้เดี๋ยวเลขเคลื่อนขึ้นมาทำยังไง
ทุกผู้ชมครับวันนี้ก็แปดสิบห้าวันนะครับความคืบหน้าทางคดีก็อย่างที่เรารายงานให้ท่านทราบนะครับ
ความเคลื่อนไหวในพื้นที่บ้านกกอกก็อย่างที่ท่านได้ชมกันไป
พรุ่งนี้ก็คงต้องติดตามกันใหม่แล้วนะใช่ไม่น่าเชื่อนะพรุ่งนี้แปดสิบหกวันแล้ว
จะสามเดือนแล้วอะค่ะแต่ก็ต้องตามจนกว่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่นะคะ